สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ย
จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเมื่อปลายเดือนที่แล้วค่ะ
แต่ยังคงมีฝนตกบ้างประปายค่ะ
พอที่จะดับร้อนบรรเทาแล้งกันได้บ้างค่ะ
เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่างค่ะ
ภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะคุณผู้ชม
ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยมีฝนตก
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณที่บอกกล่าวไป
อย่าลืมระวังฝนตกดูแลสิ่งปลูกสร้างให้ดีนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ได้เกิดเหตุระทึกที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ
เพราะว่ามีการประกาศอบพยพประชาชนให้ขึ้นไปอยู่ที่สูง
เนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวค่ะบริเวณนอกชายฝั่งนะคะ
แผ่นดินไหวเนี่ยรุนแรงหลายละลอกนะคะ

รุนแรงที่สุดเนี่ย แปดจุดหนึ่ง แมกนิจูดนะคะคุณผู้ชม
นอกชายฝั่งเกาะเหนือของนิวซีแลนด์ค่ะ
ทำให้หลายประเทศบริเวณประเทศที่อยู่ทะเลแปซิฟิก
ต้องประกาศเตือนภัยซึนามิเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะยังคงต้องจับตาสถานการณ์ดังกล่าวอยู่ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ